คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนครับ
รถบรรทุกน้ำมันขับไปบนถนนสายแม่สอดตากครับ
แต่ว่าจู่พอไปถึงโค้งร้อยศพจู่เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมา

นะฮะคนขับมากับภรรยาต้องหนีรอดออกมาจากรถแต่โดนไฟคลอก
แต่ว่าสองคนนี้ปลอดภัยครับ

โอ้โห แล้วนี่คือรถบรรทุกน้ำมันด้วยนะคะคุณผู้ชม น่ากลัวมาก

แบบสองหมื่นลิตรแล้วไฟกำลังลุกไหม้
มันกำลังลุกลามไปที่ตัวถังน้ำมันด้านหลัง

นะฮะแต่ว่าลุกลามค่อนข้างแรงแบบนี้คุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายดอยมรวกนะครับ
ในพื้นที่ดอนรวกถนนสายตากแม่สอดนะครับ

เพราะว่าเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะ

รถคันนี้บรรทุกน้ำมันดีเซลมา สองหมื่น ลิตรครับขับ
ขับมาจู่ไฟลุกขึ้นมาจากบริเวณด้านหน้าของตัวรถ

สามีขับภรรยานั่งมาต้องหนีตายลงมาจากรถ
คุณผู้ชมหลังจากนั้นดับเพลิงก็มาช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิง
ไม่ให้มันลามไปแท้งน้ำมันด้านหลังไม่งั้นโอ้โหระเบิดแน่นอน
สุดท้ายช่วยเหลือคนขับกับภรรยามาได้แต่ว่าบาดเจ็บจากการถูกไฟลวก
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
ทีนี้จากการสอบสวนสอบถามคนขับรถบอกว่า
บรรทุกน้ำมันดีเซลมาสองหมื่นลิตรมาจากแม่สอดครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุจู่ไฟมันลุกจากห้องเครื่อง
ลามเข้ามาในห้อง ห้องโดยสาร
สองคนต้องจอดรถแล้วก็หนีออกมาจะโดนไฟคลอกไปที่ตัวเหมือนกัน
โชคดีไม่เป็นอะไรและโชคดีไฟไม่ลามไปแท้งข้างหลัง

เหตุการณ์นี้ทำให้รถติดยาวเกือบสองกิโลครับนะฮะ
สุดท้ายต้องใช้สัญญาณต่างให้คนไปโบก
ให้รถผ่านไปอย่างช้าเพื่อความปลอดภัย
ตอนนี้ล่าสุดกรมทางหลวงได้มีการนำทรายไปกรบคราบน้ำมัน
เพื่อความปลอดภัยไม่ให้รถนั้นขับไปแล้วก็ลื่น
เดี๋ยวจะประสบอุบัติเหตุซ้ำแล้วก็ล่าสุด
สามารถเปิดการจราจรได้ครบทุกช่องทางตามปกติแล้วนะครับ